ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณสักเกือบเกือบจะใกล้ห้าทุ่มแล้วนะครับ
เวลาผ่านมาหลายชั่วโมงตั้งแต่ปิดหีบช่วงห้าโมงเย็นนะครับ
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมมาดูภาพรวมทั้งประเทศกันหน่อยกันละกันนะครับ
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการข้อมูลจากกกตนะครับ
ตอนนี้คะแนนนับไปแล้วได้ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จะเห็นเลยนะครับว่าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สีส้มรอบนี้ดูเหมือนว่าจะกระจายจุดและกินพื้นที่มากกว่าสีแดงในหลายโซนหลายพื้นที่เลยครับ
คุณผู้ชมครับ ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สสแบบแบ่งเขตมีทั้งหมด สี่ร้อย เขต สี่ร้อย ที่นั่งด้วยกันนะครับ
แล้วดูครับไล่มาตั้งแต่ตอนบนของประเทศ จนกระทั่งมาถึงตอนกลาง ไล่มาจนในพื้นที่ตอนล่างของประเทศนะครับ
พื้นที่ปลายด้ามขวานประเทศไทยนั้นจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วสีอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก แต่ก็เห็นพื้นที่แซมของสีใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น
แล้วลองดูผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการทั่วประเทศสสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขต สี่ร้อย คนนะครับ
ตอนนี้ครับอันดับที่หนึ่งที่นำมาก็คือพรรคก้าวไกลครับหนึ่งร้อยสิบห้าที่นั่ง
เบียดมาอย่างสูสีเลยครับ ก็คือเพื่อไทย หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งแบบหายใจรดต้นคอ
หลังจากนั้นครับคือภูมิใจไทยครับ หกสิบสี่ ที่นั่งนะตอนนี้
ในขณะที่รักรวมไทยสร้างชาติครับ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งนะตอนนี้นะครับ
ประชาธิปัตย์ประมาณ สิบเก้า ที่นั่งครับ
ส่วนที่ต่ำกว่าสิบตอนนี้มีชาติไทยพัฒนา ยังไม่เป็นทางการนะครับ
คะแนนแต่นับมาได้แล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และประชาชาติ ห้า ที่นั่งครับ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่โซนภาคใต้ โดยเฉพาะ สาม จังหวัดชายแดนใต้ครับ
คุณผู้ชมครับพรรคอื่นๆมีอีกประมาณสักแปดที่นั่งด้วยกัน
ไปต่อครับ เปลี่ยนจากแผนที่ประเทศไทยเราเป็นภาคเหนือกันบ้างเจาะรายภาคครับ
ภาคเหนือมีจำนวนสสแบบแบ่งเขตได้ หกสิบแปด ที่นั่งด้วยกันครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือ สิบหก จังหวัดครับ
เดิมทีในการเลือกตั้งครั้งก่อนเมื่อปี หกสอง เนี่ยครับ
เพื่อไทยเขาเบียดมากับพลังประชารัฐนะครับ
เพราะรอบที่แล้วเนี่ยเพื่อไทยได้ ยี่สิบแปด ที่นั่ง แล้วก็พลังประชารัฐได้ ยี่สิบห้า ที่นั่ง
แต่ว่ารอบนี้ลองดูครับ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
เพื่อไทย ยี่สิบห้า ที่นั่งก็จริง แต่ก้าวไกลเบียดแซงขึ้นมา สิบแปด ที่นั่งแล้วนะครับ
ตอนนี้พลังประชารัฐ สิบสี่ ที่นั่งครับ ในขณะที่ภูมิใจไทยปักหมุดในพื้นที่ภาคเหนือได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ชาติพัฒนากล้านะครับ
จากภาคเหนือขยับไปหน่อยครับ ไปที่อีสานครับ ไปดูอีสานกันหน่อยครับ
อีสานบ้านเฮาครับ อ้าวแล้วลองซูมเข้าไปใกล้ๆ ลองดูว่า ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนั้นจะเป็นอย่างไร
จังหวัดในภาคอีสานครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่งครับ
เพื่อไทยยังคงมาอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะครับ เจ็ดสิบสี่ ที่นั่ง
ตามมาด้วยภูมิใจไทย สามสิบ ที่นั่ง ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ
เพราะว่ารอบก่อนปี หกสอง เนี่ยภูมิใจไทยได้เพียงแค่ประมาณ สิบหก ที่นั่ง
รอบนี้เจาะพื้นที่ได้หลายจุดเลยครับ
ตามมาด้วยก้าวไกลพลังประชารัฐ ไทยสร้างไทย ชาติพัฒนากล้า
ก็น่าจะเป็นพื้นที่ในส่วนของโคราชนะครับ
ของลิปตพัลลภ และก็อีกหลากหลายพรรคครับ
พอทลก็คือเพื่อไทยรวมพลังอันนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้น
แต่นี่คือพักท้องถิ่นของชาวอีสานครับ
ก็ตีคะแนนขึ้นมาได้นะครับ

หก จังหวัดภาคกลางจะมีทั้งภาคกลางแล้วก็กินพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยนะครับนี่
ตอนนี้เนี่ยนะครับก้าวไกลมา สี่สิบเก้า ที่นั่งครับ ตามมาด้วยเพื่อไทย สิบสี่ ที่นั่ง
แล้วก็ภูมิใจไทย สิบสาม ที่นั่ง พลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์ นี่นะ
อันนี้คือพักที่ต่ำกว่าสิบนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคตะวันออก
ขยับลงไปที่ภาคใต้ครับไปที่ด้ามขวานของประเทศไทยกันหน่อยก็แล้วกันครับ
พื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ครับ สิบสี่ จังหวัดกับ หกสิบ ที่นั่งครับ
ประชาธิปัตย์ยังคงรักษาคะแนนไว้ได้ สิบหก ที่นั่ง ตามมาด้วยภูมิใจไทย
ซึ่งได้เก้าอี้เพิ่มนะครับจากการเลือกตั้งครั้งก่อนเขาได้แปดนะฮะ
รอบนี้มา สิบสี่ แล้วอย่างไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ก้าวไกลครับนี่นะฮะพลังประชารัฐประชาชาติ
แต่ที่น่าสนใจคือเพื่อไทยปักหมุดได้ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยในปีนี้
เลือกตั้งปี หกหก ครับ เอาไปดูกันต่อครับ จากภาคใต้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครกันหน่อยครับ
เมืองหลวงที่เห็นเลยว่าชัดเจนมากคือส้มกินเกือบทุกพื้นที่ครับ
อาจจะมีบางจุดที่เพิ่งจะเริ่มนับคะแนนได้ไม่นานตอนนี้ก้าวไกลประมาณ สามสิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ
บางพื้นที่เราจะเห็นการล้มช้างด้วย
คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะใกล้ๆห้าทุ่มเนี่ย
ภาพรวมของการเลือกตั้งคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่เดินทางมาได้ประมาณสักเกินครึ่งทางแล้ว
บ้านใหญ่บางพื้นที่แพ้ให้กับบ้านใหม่
แชมป์เก่าแพ้ให้กับคนหน้าใหม่

แล้วลองดูครับ ห้า อันดับพรรคที่มีคะแนนนำตอนนี้พร้อมกับโฉมหน้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ก้าวไกลตอนนี้พลิกมานำครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เก้าอี้
อันนี้คือรวมแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อเข้าด้วยกันนะครับ
เก้าอี้ และนายกแคนดิเดตของพรรคนี้ก็คือคุณทิมพิธาตามมาด้วยเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เก้าอี้ครับ
คุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐา อาจารย์ชัยเกษม และตามมาด้วยภูมิใจไทย แล้วก็สองลุงครับ
ลุงป้อม แล้วก็ลุงตู่ อันนี้คือภาพรวมนะครับ
เส้นทางถนนแห่งประชาธิปไตยทอดยาวครับคุณผู้ชม
และไม่ว่าผลคะแนนจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะต้องไปต่อ
นี่คือความคืบหน้าของผลคะแนนล่าสุดอย่างไม่เป็นทางการในช่วงเวลาใกล้ห้าทุ่มนี้ครับ